หลายพื้นที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย

ต้องเจอกับฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง

หลังจากนี้คงได้พักหายใจหายคอได้ตากผ้าตากผ่อนกันแล้วนะครับ

เพราะว่าปัจจัยต่างเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ

สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศไทยส่วนใหญ่นะครับ
หลังจากนี้หนึ่งปัจจัยตัวสำคัญที่จะเหนียวนำ
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือพายุลูกนี้นะครับจะมี

สังเกตว่ามีทิศทางค่อยเบี่ยงขึ้นไปบริเวณทางตอนบน
แน่นอนครับการที่พายุลูกนี้มีการเคลื่อนที่ขึ้นไปแบบนี้
ก็จะเอาฝนที่อยู่บริเวณตอนกลางประเทศไทยครับ
ค่อยเหนียวนำขึ้นไปบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

และที่สำคัญครับก็จะมามีบทบาทกับประเทศไทยของเราอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
หลังจากที่พายุลูกนี้ขึ้นฝั่งแล้วขึ้นฝั่งเมื่อไหร่เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าในระยะนี้เนี่ยนะครับ
ยุลูกนี้มีการเคลื่อนตัวอยู่ในทะเลค่อนข้างที่จะยาวนานเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่ามีตัวนี้ครับคืออากาศเย็นครับบริเวณความกดอากาศสูงกันไม่อยู่นะครับ
พายุจึงไม่สามารถที่จะขึ้นฝั่งได้ง่ายนะครับ
แต่ถ้าหากเราคำนวณต่อไปเนี่ยนะครับก็จะพบว่า
พื้นที่ที่จะได้รับอิทธิพลจากพายุเยอะที่สุดเนี่ยนะครับ

ซึ่งก็คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้ครับจะค่อยเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
แน่นอนครับตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ไปจนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ฝนส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
แต่ว่าพอขึ้นฝั่งแล้วในช่วงต้นสัปดาห์หน้าครับ

ซึ่งพายุลูกนี้นะครับก็จะทำให้เกิดฝนบริเวณตอนกลางของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นนะครับ

แล้วก็ตรวจสอบการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ